บริษัท เกี่ยวกับด้านรถยนต์ยักษ์ใหญ่ที่สหรัฐเนี่ย
เขาดูกลยุทธ์การตลาดต่างแล้ว
ประเทศไหนที่เขาทำแผนการตลาดขายรถ

ใช่ก่อนอันนี้ก็มีบางประเทศที่เขายกเลิกฐานการผลิตไปแล้ว
เนี่ยที่ไทยเขาประกาศยกเลิกฐานการผลิตนะไม่ผลิตแล้วนะ
โรงงานที่อยู่ที่ระยองก็มีบริษัทจากจีนก็มา
มีรถค้างสต๊อกอยู่ สี่พัน คัน ค่ะ นะฮะในสี่รุ่นนี้
ทีแรกมีข่าวว่าโอ้โหจะลดราคาเนี่ย
บางรุ่นลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า โอ้ลดเยอะมากนะ

บางรุ่นเนี่ยลดอย่าง รุ่นที่เหลือแปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน
ราคาเต็มก็ล้านกว่าก็ลดไปตั้งสองแสนกว่า
จากราคาเก้าแสนกว่าเกือบล้าน

แล้ววันนี้ฮะโอ้โหเขาเปิดจองกันวันแรก

ถล่มทลาย จองกัน ไม่ทันอะโอ้โหโชว์รูม รถยนต์
เชฟโลเรตไปกันทั่วประเทศเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ละคนที่ไปเนี่ยนะฮะโอ้โห
บางคนเขาก็ กำเงินสดไปเลยป่ะ

เงินสดไปซื้อเลย แต่ซื้อแล้วจะมีไฟนงไฟแนนซ์
กู้ได้ไม่ได้ไม่ได้ผ่านไม่ผ่านก็ว่ากันอีกทีนะ
คือบางคนเขาก็ซื้อเพราะเขาตั้งใจอยากได้รถจริง
ค่ะบางคนก็จะขายใบจองขายต่อ อ่าอันนี้ก็มีนะ
แม้ว่าจะรู้ว่าต่อไปอาจจะราคาตกขายต่อลำบาก
หรือว่าศูนย์อาจจะยังมีอยู่พอไม่พออะไรยังไงเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะสำหรับผู้ที่ไปจองรถเชฟโรเลตในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
รถขนาดนี้พี่ก็เลยก็อยากได้ รถดีนะพี่เลยอยากได้ใช่ครับผม

จริงแล้วราคาเนี่ย ถ้าเราถ้าเราซื้อเนี่ย ใช้ห้าหกปีเราก็คุ้มแล้วนะ
พูดถึงราคาเนี้ย ราคาจากล้านกว่าเขาลดถึงเจ็ดแสนอะไรอย่างเงี้ยรุ่นท็อปนะคะ

แต่คำถามคือเมื่อยกเลิกฐานการผลิตในประเทศไทยแล้วซื้อรถเชฟโรเล็ตไป
จะมีศูนย์บริการไหมมีศูนย์ซ่อมไหมประกงประกันจะมีไหม
ผู้อำนวยการทั่วไปฝ่ายขายบริษัทเชฟโรเลตเซลส์ประเทศไทย นางสาวปิยนุชจตุรพัฒน์บอกว่า
บริษัทยังคงมีบริการหลังการขายยังมีศูนย์บริการลูกค้าเพื่อคอยให้บริการลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ
ก็ยกตัวอย่างแบบนี้จะมีการรับประกันสามปีหรือหนึ่งแสนกิโลเมตร
บริการและอะไหล่แท้มาตรฐานจากเชฟโรเล็ตยังมีบริการฉุกเฉินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงยังมี
เนี่ยค่ะทางเชฟโรเลตบอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมจำนวนสต็อกกับทาง dealer กับทางศูนย์ใหญ่อยู่นะคะ
ว่าตกลงแล้วตัวเลขรถทั้งหมดเนี่ยมีกี่คันแล้วคนที่จองจองกันไปจะได้หรือเปล่า
บางคนไปประกาศขายใบจองแล้ว คือกะกินเงินจากใบจองเลยอะใช่ไหม ค่ะ
ก็รอซื้อรถที่เขาเป็นตัวโชว์ก็ได้นะฮะ แต่คนที่ช้ำใจที่สุดคือคนที่เพิ่งซื้อไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
เมื่ออาทิตย์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ราคาเต็ม นี่จะไปพูดให้เขาช้ำใจ